ส่วนพี่ทิเป้เคยกินฮวกใช่ไหม?

น้องน้ำแข็งอย่าอย่าพี่อย่าไปแซวเขาน้องน้ำ

ฮอนกฮูกสะกดลงท้ายด้วยกไก่

เอาจริงเหรอจะเล่าให้ฟัง

ไปเจอฮวกเนี่ยโหผมตาลุกเบานะครับ
เพราะว่าแสดงว่าแถวนั้นนะครับจะมีกบไข่อยู่แถวนั้น
นี่ครับเป็นวิธีสามว่าความอุดมสมบูรณ

เหมือนชาวนครพนมที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ
พลิกชีวิตในช่วงที่นาแร้งเนี่ยนะฮะ
ไปหาฮวกหรือว่าลูกออส
มาขายแล้วก็สร้างรายได้ดูสิเต็มไปหมดเลยนะครับ

ที่บ้านหนองแต้ตำบลนาขามอำเภอเรนูนคร

คุณสมชัยวงศุกร์เกษตรกรวัยห้าสิบแปดปี
คุณอาได้บุกเบิกทำนากบ

หรือว่าฮวกมานานกว่าสิบปีแล้ว
เคยลองผิดลองถูกมาจนประสบความสำเร็จ
ผลิตลูกออสส่งขายได้ทั่วภาคอีสานตลอดปี
แบบครบวงจรเลยนี่คุณอาสมชัยบอกแบบนี้
คุณอาสมชัยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็ทำนา
แต่พอหน้าแรงก็ต้องไปรับจ้างต่างจังหวัด

ไม่อยากจากบ้านไปทำงานจังหวัดอื่นเลย
อยากอยู่บ้านทำอะไรดีนะ
ก็เลยคิดหาวิธีเลี้ยงกบขาย
เพราะว่าหน้าแรงลูกออสหายาก
แต่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
ก็เลยลองผิดลองถูกมา สองถึงสาม ปี

ขายได้ทั้งลูกออสแล้วก็กบโตตัวอ้วนแบบนี้นะ

คุณอาบริยาปิดตาดูข่าวนี้อยู่นะครับ

ปัจจุบันมีคนในหมู่บ้านมายึดอาชีพเลี้ยงกบขายลูกออสในหน้าแรง
กันกว่า หนึ่งร้อย ครอบครัวเลยนะครับ
โดยหลังจากช่วงของฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้าน
ก็จะแปลงพื้นที่นามาล้อมตะข่าย
ทำเป็นบ่อเลี้ยงกบปล่อยน้ำเข้าไป
ในระดับแค่ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ
พอแม่พันธุ์พ่อพันกบอายุหนึ่งปี
ถูกนำมาปล่อยไว้หนึ่งคืน
เขาก็จะผสมพันธุ์กันไงคุณ
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนของการวางไข่
แล้วก็ค่อยเติบใหญ่กลายเป็นลูกออสหรือว่าฮวกนะฮะ

ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันจนได้ขนาดก็ตักลูกออสนี่แหละฮะ
มาบรรจุลงถุงพลาสติกถุงละหนึ่งกิโลกรัม
ออกซิเจนเข้าไปนะฮะส่งขายทั่วภาคอีสาน
ขายส่งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็นำไปขายปลีกกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
แล้วก็กบโตขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท

แกงอ่อมเนี่ยนะครับ คือฮวกเนี่ยครับ

เขาก็จะเอาคลุกคลิกเข้าไปคั่วๆนิดนึงก่อนเพื่อให้น้ำสุกแล้วก็ผักเข้าไปโอ้อ่อมฮวกอร่อยนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ อยากให้น้อง
แล้วก็ผักเข้าไปอ่อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
มตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปใส่ใบตอง โอ้โห นี่ครับแบบนี้แหละฮะเสร็จปั๊บนะน้ำแข็งอยากเอามาฝาก รสชาติอร่อยเหมือนเคยกินเคยกินหมกปลาไหม ห่อหมกปลาช่อนรสชาติยังไงอย่างนั้นเลย ครับ พอไหมน้ำแข็งบอกพอไหมครับ รสชาติเป็นยังไงอะพี่ อ่าฮะ เคยกิน จะกรุบกรุบ
ก็เอามาทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงฮวก
หมกฮวกที่พี่ทิเป้อธิบายอ่อมฮวกเมื่อกี้ที่เขาทำอยู่นะฮะ

เป็นตาแซ่บเป็นตานัวคักอีหลีอีหรอ